คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
กรณีที่มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนซ้อนรถจักรยานยนต์กันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็คนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุเพียงแค่สิบวินาที
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตำรวจจับกลุ่มหนึ่งในสองคนร้ายได้จับกลุ่มนายจิรายุทธได้
แล้วก็มีเงินของกลางสามล้านกว่าบาทเงินที่ได้ไปเนี่ยเจ็ดล้านกว่าบาท
ว่าน่าจะแบ่งครึ่งกันกับเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุที่นายจิรยุทธ์มีเนี่ยสามล้านกว่าบาท
ดังนั้นเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่านายทักดันัยเนี่ยหนีอยู่ก่อนหน้านี้นะ
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะคะ
นายทักดันัยหรือก๊อฟผู้ต้องหาซึ่งเป็นหนึ่งในสองที่ก่อเหตุนี้
แล้วก็หลบหนีอะนะคะถูกวิสามันฆาตกรรม
แต่ว่านายทักดันัยเนี่ยยิงปืนใส่ตำรวจก่อน
จนรถตำรวจเนี่ยพลุนไปหมดเลยตำรวจก็เลยต้องสวนกลับ
ทีนี้ครอบครัวของนายทักดันัยก็บอกว่าลูกชายเป็นคนดีครับ
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า ทางครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกชายไปก่อเหตุ
จี้ชิงเงินรถขนเงินแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นกรณีที่สองคนร้ายนะคะใช้ปืนชิงทรัพย์รถขนเงินบริษัทบริกส์นะคะ
คือใช้ปืนออกมายิงขู่พนักงานยิงไปนัดหนึ่ง
ขณะที่พนักงานกำลังขนถุงเงินขึ้นรถนะคะ
ถนนเพชรเกษมเขตน้องแข็มกรุงเทพคืนวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
คนร้ายได้เงินสดไปเจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ตำรวจจับได้หนึ่งในสองก็คือนายจิรายุทธ์สวนมิอายุยี่สิบปี
มีเงินของกลางสามล้านหกแสนบาท
ส่วนนายทักดันัยเหนียวรั้งใจหรือก๊อฟอายุยี่สิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุหลบหนีไปตำรวจตั้งรางวัลนำจับห้าหมื่นบาท
ตามภาพนี้เลยนะคะจังหวะก่อเหตุ
ในภาพนี้คนที่ยิงเนี่ยคือคนที่ถูกจับได้ก่อน
นายจิรายุทธ์เป็นคนซ้อนเป็นคนยิง
ส่วนนายทักดันัยคือคนขี่ที่อยู่ด้านหลังที่ไม่ได้วงแดง
ใช่นายจิรายุทธ์ก็เลยบอกว่านี่ไงก็ร่วมกับนายทักดันัย
แล้วเคยก่อเหตุมาแล้วด้วยก่อนหน้านี้เมื่อปีหกศูนย์

ขนเงินบริษัทเดียวกันเลยบริษัทบริกซ์คราวนั้นได้เงินไปหกล้านบาท
ตัวนายจิรายุทธ์ได้ส่วนแบ่งล้านเดียว

แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าล่าสุดตีสี่ที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุวิสามันฆาตกรรม
นายทักดันัยเหนียวรั้งใจผู้ต้องหาตามหมายจับ
ที่ริมพงหญ้ากลางซอยทวีวัฒนานหนึ่งที่เขตน้องแข็มกรุงเทพค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไปตรวจสอบนะคะพบปืนลูกโม่ขนาดจุดสามสองหนึ่งกระบอก
ปลอกกระสุนสี่นัดสมุดจดบันทึกหนึ่งเล่ม
ทะเบียนเจ็ดกไก่ต่อเต่าห้าเก้าห้าสองกรุงเทพ
รถจักรยานยนต์คันนี้ก็เป็นรถของผู้ต้องหาของนายทักดันัยล่ะค่ะ
พบเงินสดกว่าสามแสนบาทอยู่ในกระเป๋าสะพายสีน้ำตาล
อยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์นะคะ
ทะเบียนสี่กไก่ขไข่เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์กรุงเทพ
รถคันนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่
มีรอยกระสุนสี่นัด
อยู่ที่บริเวณกระจกฝั่งซ้ายด้านหน้าสองนัด
กระจกด้านหลังสองนัดค่ะ
พลตำรวจรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
การจับกลุ่มนายทักดันัยในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เป็นลักษณะแบบนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู

เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะนายทักดันัย
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้นะที่หนีอยู่เนี่ย
เขาไปนัดเจอกับเพื่อนที่โต๊ะสนุกเกอร์

แต่ระหว่างที่นายทักดันัยอยู่กับเพื่อนในร้านสนุกเกอร์ค่ะ
ตำรวจเข้าประชิดตัวเพื่อจะจับกลุ่ม
พอนายทักดันัยเห็นตำรวจก็วิ่งหนีออกมาจากร้าน
สีน้ำเงินทะเบียนเจ็ดกไก่ต่อเต่าห้าเก้าห้าสองกรุงเทพ
แล้วก็หนีเข้าไปในซอยทวีวัฒนาหนึ่งค่ะ
คือซอยนี้สามารถลัดไปออกถนนพุทธมนตรสายสี่ได้นะคะ
ระหว่างหลบหนี นายทักดันัยเห็นว่าตำรวจเริ่มประชิดตัว
แล้วตำรวจก็นำรถยนต์หลายคันไปดักต้นซอยท้ายซอย
นายทักดันัยก็เลยทิ้งรถจักรยานยนต์ค่ะ ครับ แล้วก็หนีเข้าพงหญ้าข้างทาง
ตำรวจวิ่งตามไปนะคะแต่แทนที่นายทักดันัยจะหยุดมอบตัว
แต่ว่าเอาปืนเนี่ยปืนลูกโม่ไม่ทราบขนาดยิงใส่เจ้าหน้าที่ไปก่อนสี่นัด
อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าตำรวจเอง
เจ้าหน้าที่เองกระโดดหลบกระสุนกันจ้าละวันนะคะ
กระสุนไปโดนรถกระบะของตำรวจ ตำรวจบอกว่าจำเป็นต้องยิงสวนเพื่อป้องกันตัว
กระสุนไปถูกกลางอกของนายทักดันัยสองนัด
จนนายทักดันัยล้มฟุบและเสียชีวิตทันทีตรงจุดนี้เลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตำรวจสืบทราบมาว่า
นายทักดันัยเนี่ยหลังก่อเหตุไปจี้ชิงเงินจากรถขนเงินเนี่ยนะ
ก็วนเวียนกบดานอยู่ในพื้นที่ย่านพุทธมนตร
ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนั้นเหมือนนายทักดันัยเนี่ยไหวตัวทัน
หลบหนีไปได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนแถวนั้นเหมือนเขาชำนาญเส้นทางตรงนั้นน่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยตำรวจเขาวางแผนจับกลุ่มก็คือวางกำลังปิดเส้นทางหมดเลยอะค่ะ
แล้วขณะที่ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนายทักดันัยกลับหลบหนีไง
แล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุตรงเนี้ย ก็เลยถูกวิสามันฆาตกรรม
ตำรวจบอกว่าเชื่อว่ามีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะคะ ครับ
ไม่ได้ก่อเหตุกันแค่นี้แค่สองคนนะคะคาดว่าน่าจะมีคนคอยช่วยเหลือ
เดี๋ยวจะต้องเรียกมาสอบปากคำและต้องเร่งติดตามเงินด้วยค่ะ
อืมว่าเงินที่เหลืออยู่ที่แบ่งกันแล้วแล้วยังเหลืออยู่เนี่ย

ก็ลูกน้องอยู่หน้าอยู่หน้าถนนนะครับเห็นเลี้ยวเขาเลี้ยวเข้ามา
เราก็จะแสดงตัวเขาก็หนีขับรถเข้ามาข้างใน
แต่ว่าเรามีตำรวจเจ้าหน้าที่บล็อกอยู่ข้างในอีกที่หนึ่งนะครับ
เขาก็เลี้ยวเข้าไปในซอยพอรถเขาล้มแล้วทางตำรวจจะวิ่งเข้าไปแสดงตัวแล้วจับ
เขาก็ยิงต่อสู้ขึ้นมา เขายิงมากี่นัดครับเรา รู้สึกจะสามสี่นัดได้ครับ
ตอนนั้นเขามาคนเดียวเลยใช่ไหม คนเดียวผมว่าเขาเขาก็หนีนะ
เพราะว่าเราก็ประกาศให้สืบช่วยกันแล้วใช่ไหมว่าให้มามอบตัวหรือว่ามีเงินรางวัลให้เขาก็ยังไม่มานะครับ
บวกกับผมว่าเขาก็มีเงินเหลืออยู่พอที่จะใช้ในการหลบหนีได้อีกอีกนานนะครับ
อะไรคือสิ่งที่เขาตัดสินใจว่าแทนที่จะสมมตินะฮะออกชายแดนไปเลยทำไมเขาถึงเลือกมาปักหลักที่จุดนี้
เขาค่อนข้างระวังตัวนะเพราะว่าเราก็มีคนช่วยเหลือเขาอยู่อีกหลายคน
ผมเชื่อว่าเขาก็ก็ คิดว่าเขาคงหนีได้อะเพราะว่าเขาก็ทำมาหลายครั้งก็จับเขาไม่ได้ นะครับ
เพราะว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดล้านสองใช่ไหมใช่ น่าจะแบ่งกันคนละครึ่งอะสามล้านกว่าบาทอะ
รยุทธ์ได้ไปสามล้านกว่าตอนที่ยึดได้สามล้านหกแต่ว่าเจอที่ไปวิสามันในกอล์ฟเนี่ย สามแสน สาม แสนใช่ค่ะ
แสดงว่ายังเหลืออีกโอ้โหตกสามล้านอะหายไปไหน ใช่ใช่ตำรวจก็เลยไม่รู้ว่ามีใครมาเกี่ยวข้องช่วยเหลือด้วยหรือเปล่า
หรือว่าเอาเงินไปให้ใครยังไงหรือเปล่าเอาเงินไปให้คนอื่นก็รับของโจรอะคนรับเงินไปอะ
ว่าร่วมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง แล้วตัวเองมีหมายจับก็ยัง
ตำรวจก็นำรถจักรยานยนต์ของนายทักดันัยนะคะแล้วก็รถกระบะของเจ้าหน้าที่
แล้วก็เงินสดที่เจอสามแสนบาทเนี่ยนะคะ นำทั้งหมดเหล่านี้มาตรวจสอบ ครับ
แล้วก็เก็บรักษาไว้ที่สอนอนหนองค้างพลู พันตำรวจเอกนพดลกาญจนพันธ์
ผู้กำกับการสอนอนองค้างพลูบอกว่าหลังจากนี้ต้องรอผลการตรวจพยานหลักฐานและวิถีกระสุน
นำมาประกอบสำนวนคดีการวิสามันและสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหากับตำรวจชุดวิสามันนะคะตำรวจก็ถูกแจ้งข้อหาเหมือนกัน
ก็คือฆ่าผู้อื่นครับส่วนคดีของนายทักดันัยนายทักดันัยเสียชีวิตไปแล้ว
ก็จะต้องจำหน่ายคดีออกจากสาระบบ ดังนั้นก็เหลือแค่ฟ้องนายจิรายุทธสวนมิ
ผู้ต้องหาอีกคนนึงอะค่ะที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้ ครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาจะมาตรวจนะคะตรวจดูหมายเลขธนบัตร
และลายเซ็นบนสายรัฐธนบัตรนะคะ เพื่อยืนยันว่าเป็นเงินที่ถูกชิงทรัพย์ไปหรือเปล่า
ส่วนกระสุนปืนและอาวุธปืนที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เก็บได้ในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็จะนำไปตรวจพิสูจน์เบื้องต้นเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามสอง
ซึ่งเป็นปืนคนละกระบอกกับที่ใช้ในวันก่อเหตุนะคะ ครับ
แต่กระสุนเนี่ยขนาดเดียวกันอืมแต่ปืนเป็นคนละกระบอกกันอืมอืม
คือตามขั้นตอนของ เหตุการณ์ที่ต้องมีการวิสามันคนร้ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาไว้ก่อน ใช่นะครับ ใช่ค่ะก็ไปว่ากันในชั้นศาล
แต่ทีนี้ทางแม่ของนายทักดันัยที่ถูกวิสามันเนี่ยนะครับอ่า
ก็คือนางสุพัตราเหนียวรั้งใจอายุสี่สิบเก้าปี
วันนี้ก็มากับแฟนสาวของนายทักดันัยนะฮะมาที่สอนอนองค้างพลู
นำเอกสารมาติดต่อขอรับศพนายทักดันัยที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ระหว่างรอรับศพนางสุพัตราก็ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วครับ
ก็แน่นอนว่าก็ต้องเสียใจที่ลูกชายมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้
นางสุพัตราบอกว่าตัวเองมีลูกชายสองคนนายทักดันัยหรือนายกอล์ฟเป็นลูกชายคนโต
ก่อนเกิดเหตุก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ที่บ้านนะ ค่ะ
ส่วนแฟนของลูกชายพักอาศัยอยู่กับตัวแม่ของนายทักษนัยนี่แหละ
ปกติลูกชายแม่ยืนยันว่าเป็นคนนิสัยดีเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็ดูแลแม่มาโดยตลอด
ส่วนเรื่องการชิงเงินจากรถขนเงิน ที่บ้านไม่มีใครรู้ เพราะลูกชายไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง
แล้วเวลาอยู่บ้านเนี่ยลูกชายก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปนะอายุยี่สิบกว่ายี่สิบเจ็ดนะ
ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนฝูงจนมารู้ข่าวว่าลูกชายเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดีปล้นรถขนเงิน
ตอนนั้นก็ตกใจมาก แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกชายหายออกจากบ้านไปสักสี่วันแล้ว
ตัวเองกับแฟนสาวของลูกก็พยายามติดต่อเพื่อให้มอบตัวแต่ก็ติดต่อไม่ได้
มารู้ข่าวทางโทรทัศน์ว่าลูกชายถูกตำรวจวิสามันเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางนางสุพัตราแม่ของนายทักดันัยนะครับมองว่านี่เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุของตำรวจ
ตำรวจพยายามปกปิดข้อมูลพยายามสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพราะยืนยันว่าลูกชายไม่มีอาวุธปืน
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าพบปืนที่ลูกใช้ในการก่อเหตุจี้ชิงเงินจากรถขนเงินไปแล้ว
แล้วมาเจอมาเจออะไรอีกตอนนี้ อันนี้แม่เขาบอกนะ เป็นไปไม่ได้ที่ลูกชายจะต่อสู้ ค่ะ
แล้วไม่เชื่อว่าลูกจะก่อเหตุด้วย จะเดินหน้าขอความเป็นธรรมต่อไป
หากเป็นไปได้ อยากขอให้พิสูจน์ศพลูกชายสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่าลูกชายแม่ไม่มีปืนแม่ดูข่าวหลังจากวันที่เกิดเหตุแล้ว
เปิดทีวีดูเขาบอกว่า ไอ้คนที่มารับสารภาพอะ
แล้วลูกแม่จะมีปืนได้ไงลูกแม่เพิ่งหายไปสี่วัน

เมื่อตำรวจดักจับอยู่ซื้อใช่เหรอปืนอะ
เอาปืนที่ไหนมาจะเอาที่ไหนไปสู้ตำรวจ

เมื่อเช้าตีห้าครึ่งโทรไปบอกให้แม่มาดูศพ
แม่ก็มามาถึงก็กั้นไม่ให้แม่เข้า
ทวงเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
มาได้แค่ครึ่งซอยอยู่เป็นชั่วโมง
ไปแป๊บนึงบอกให้เดินเข้าไปได้
พอเข้าไปได้กั้นบอกว่าเดี๋ยวรอชันสูตรก่อน

เสร็จบอกพออีกทีบอกส่งไปโรงพยาบาลแล้ว

ตามไปโรงพยาบาลนั่งรอสองชั่วโมง

เพราะอะไรเพราะเขากำลังปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ถ้าไม่ชอบมาพากลทำมันไม่ถูกต้อง ทำเกินกว่าเหตุ
ลูกแม่ไม่มีปืนจะมาสู้ตำรวจได้ไง

ถ้าลูกทำผิดจริงคุณก็ว่าไปตามขบวนการ

ก็เป็นว่าแม่เนี่ยไม่เชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนก่อเหตุ

แล้วก็ไม่มีปืนจะไปต่อสู้กับตำรวจด้วย
ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่านายทักดันัย
เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้ว
คือจี้ชิงเงินจากรถขนเงินมาแล้วครั้งหนึ่ง
นางสุพัตราที่เป็นแม่
ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายจะก่อเหตุนะ
เพราะยืนยันว่าคืออยู่ด้วยกันตลอดอะ

คือลูกเนี่ยอยู่บ้านตลอดไม่เคยไปไหนอะไรแบบห่างไกลสายตาอะไรขนาดนั้น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเคยทำงานเป็นพนักงานล้างรถ

ก่อนที่ลูกชายจะประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
จนต้องลาออกจากงานมาอาศัยอยู่ที่บ้านเฉย
ซึ่งก็ตกงานมาสักสิบเดือนแล้วปัจจุบันก็ยังไม่มีงานทำ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่บ้านตลอดอยู่ในสายตาไง
เชื่อว่าลูกอาจจะไปก่อเหตุที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะแต่ผู้ต้องหาที่ถูกจับก่อนหน้านี้ที่บอกว่าร่วมกันก่อเหตุกับนายทักดันัยอะ
แม่ของผู้ต้องหาก็บอกเหมือนกันว่าก็ถูกนายทักดันัยนี่แหละ
ชวนลูกเป็นคนหัวอ่อนก็เลยมาร่วมก่อเหตุอะไรแบบเนี้ย
แต่คำถามก็คือว่ามันก็ต้องตรวจสอบไปต่อนะว่าทรัพย์ส่งทรัพย์สินอะไรจะเป็นยังไง
ต้องตรวจสอบค่ะทีนี้ทางแม่ของตัวในก๊อฟเนี่ยนะ
ก็บอกว่าบ้านที่อยู่ตอนนี้ค่ะสามารถชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ได้นะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อบ้านมาไม่เกี่ยวกับการที่ลูกชายไปก่อเหตุอะไรเลย
ซึ่งบอกว่าเก็บเงินมาตลอดทั้งชีวิตนะคะยี่สิบปีก็ซื้อบ้านหลังนี้
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแม่บอกว่าแม่ถูกลอตเตอรี่ด้วยได้เงินมาสองแสนบาท
เงินต่างเหล่านี้ชี้แจงได้หมดยืนยันว่าไม่ได้เป็นเงินที่ได้มาจากลูกชาย
ไปก่อเหตุจี้ชิงเงินจากรถขนเงินนะคะ อืม ตำรวจเขาต้องตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป มันก็ต้องสืบหาที่มาอะไรกันต่อนะครับ ใช่ค่ะ แม่ก็บอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกชายเคยไปทำงานที่บริษัทรถขนเงินน่ะเพราะว่านายทักดนัยนี่บอกว่าเคยไปทำงานถูกไล่ออกอ่าถูกไล่ออกไปปั๊มกุญแจ